เริ่มต้นไปดูคลิปนี้ก่อนกันแล้วกันครับท่านผู้ชมครับ
เป็นคลิปที่เกิดขึ้นเมื่อสิบเก้ากรกฎาคมนะครับเวลาตีหนึ่งนะฮะ
ผู้หญิงเดินมาหาสาวหล่อเป็นธอมก็นั่งแบบดูมึนนั่งเงียบอยู่
แล้วเรื่องราวก็เป็นลักษณะของการ ไม่รู้ว่าจะดึงอะไรกันไม่รู้คนนี้ก็ ต่อยก่อนเลย
คนนี้เขา ก็สู้นะ ผู้หญิงเขาก็สู้นะครับ ในมือเนี่ยมีหมวกกันน็อกอยู่นะฮะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยเอาหมวกกันน็อกฟาดเข้าไปที่หน้าแล้วก็ต่อย คือก็สู้กันน่ะนะคะ
หมวกกันน็อกนี่มันมันหนักนะคุณเขียนมาสอน
หนักค่ะอาการตอนนี้เนี่ย ฐานกระดูกรองลูกตาแตก ฟันแตก กระดูกกดทับเส้นประสาทคือต้องผ่าตัดเลยนะคะ

แล้วเขาก็ มีผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่เสื้อขาวเมื่อสักครู่นี้ที่เขาไปยืนดูอยู่
ปรากฏว่าเขาดูอยู่แล้วเขาก็เดินออกไป

นะฮะซึ่งผู้ชายคนนี้คือ
ผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลหอพักเป็นรปภ.

แล้วก็จะมีผู้ชายเสื้อน้ำเงินอีกคนนึงก็เดินผ่านไป

เห็นทั้งสองคนนี้ก็นั่งกันอยู่นิ่งแล้ว
ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายอะไรกันแล้ว

คือคลิปรู้สึกว่าคลิปตอนนี้
มันจะเพลย์ล่วงหน้าไปเยอะแล้วนะฮะ

เอาเป็นว่าเขาทำร้ายกันหลายอย่างนะครับ

ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้นะคือ
แล้วเขาก็เดินจากไป

หนึ่งที่เดินออกมาจาก ประตูกระจกของอพาร์ทเมนต์ด้วย
ตรงนี้เป็นคำถามหนึ่งในคำถามนะครับว่าทำไมถึงไม่ช่วย
นี่นะฮะเนี่ยค่ะก็มีคนเดินออกมาจากตึก
เดี๋ยวดูนะครับ คลิปนี้เขาไม่มีเสียงนะครับ
เป็นกล้องวงจรปิดที่ติดไว้ที่อพาร์ทเมนต์
เขาก็หันไปมองนะคะ
แล้วเขาก็เดินไปกันค่ะระหว่างนี้ก็มาลุมมาตุ้มกันอยู่ตรงด้านในตรงนู้น
แล้วผู้หญิงที่กองอยู่ตรงนั้นนะเห็นไหม
อันนี้สาวธอมไม่ใช่ผู้ชายเป็นสาวหล่อเนี่ยธอมเนี่ย
ก็เดินมาเก็บของรวมทั้งหมดกันน็อกนะครับ

ไปซ้ำอีกนะ ใช่นะ
แล้วเขาก็มาด้านหน้ามาเอารถจักรยานยนต์อะไรพวกนี้นะครับ
ผู้หญิงนี่เหมือนกับสลบไปแล้วด้วยนะโอ้โห
เหมือนหมดสติไปรอบนึงแล้วเนี่ย ใช่ค่ะเนี่ยแล้วก็ไปฉุดกระชากเขาขึ้นมาอีก
คลิปเนี่ยกินเวลาแบบ สามสี่ นาทีได้ นะสำหรับคลิปแรกนะครับใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เขาก็มาต่อกันที่จุดด้านหน้าประตูกระจก
หลังจากที่ไปเอารถจักรยานยนต์ นะผู้หญิงเขาก็เดินมานั่งพักตรงนี้เหมือนกับ อืม
ไม่ไหวแล้วอะ ก็สะบักสะบอมมาแล้วอะค่ะ
นทำร้ายขนาดนั้นใช่มาอยู่ตรงเนี้ยบันไดทางออกเนี่ย
ธอมก็ไปเอาจักรยานยนต์มาค่ะนะฮะ
แล้วท่านผู้ชมสังเกตประตูกระจกด้านในไว้
ก็เป็นอีกหนึ่งที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กัน

ค่ะเนี่ยก็ยังกระชากแขนกันต่อนะคะ
หญิงสาวที่ถูกทำร้ายเนี่ยชื่อว่านางสาวพิมพิไลปักศรีหรือว่าน้องฟางอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ
นี่นะฮะคืออาการนี่ก็หนักอยู่นะครับ
มีบาดแผลมีอาการบวมที่ใบหน้า
ฐานกระดูกรองลูกตาแตกกระดูกฟันแตกกระดูกกดทับเส้นประสาท
ก็มีปัญหาเดี๋ยว๒๖ที่จะถึงนี้ต้องเข้าแอดมิตรโรงพยาบาล
แล้วยี่สิบเจ็ดต้องผ่าตัดนะครับ
ตรงนี้ยังมีการฉุดกระชากันอีกเหมือนกับพยายามจะเอาขึ้นรถจักรยานยนต์ให้ได้หรือยังไง
ผู้หญิงก็ลงไปนอนนะครับแบบเนี้ย
เป็นผู้ชายสักสามสี่คนได้ อ่านี่เห็นไหมฮะมาแล้ว
ตอนนี้เขากำลังยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่นะ
ก็มีคำถามว่าเอาแล้วทำไมไม่ออกมาช่วย
เขาก็ยืนดูอยู่ด้านในค่ะแต่เดี๋ยวมีคำชี้แจงนะคะ
ตรงนี้นะครับ ผู้หญิงเขาก็เหมือนกับไม่ไหวแล้วนะฮะแล้วเขาก็ไม่ไปด้วย
ผู้ชายก็ยืนดูอยู่สักพักใหญ่ใหญ่นะฮะอืมเนี่ยค่ะ
ถ้าคนที่เห็นเหตุทำร้ายร่างกายจนอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิต

มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา

ซึ่งวันนี้ตำรวจก็ออกมาอธิบายข้อกฎหมาย
บอกว่าต้องมีมูลเหตุจริงที่จะไม่ช่วยนะ
ถึงจะสามารถที่จะไม่ถูกแจ้งข้อหานี้
แล้วผู้ชายคนนี้เขาเข้ามาเปิดประตู

ก็เลยทำให้ผู้ชายเหล่านี้เนี่ยที่อยู่ด้านในสักพักหนึ่ง
เหมือนกับจะมองเห็นเหตุการณ์แล้วแต่ก็ยังไม่ได้ออกมาอีก
จนกระทั่งมีหญิงสาวเสื้อดำคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้เขาเหมือนแบบพยายามกวักมือเรียกด้วยนะ
ฟางเนี่ยเขาก็พยายามกระเทิบตัวขึ้นไปนะครับ
จนมีหญิงสาวเสื้อดำ ที่เห็นเหตุการณ์ก็เข้ามาช่วย ใช่ค่ะ
ตอนที่ธอมสาวเนี่ยจะไปทำร้ายอีกรอบหนึ่ง อืมเนี่ย

จะไปดึงมาอีกนะครับจะไม่ให้เข้าไปนะครับ
แต่ผู้ชายด้านในเหมือนเขาก็เขาก็ยังแบบเอ๊ะจะเอายังไงดี
แล้วผู้หญิงเสื้อดำคนนี้ก็มาช่วย

ใช่ค่ะแล้วก็ให้แฟนหนุ่มเป็นคนถ่ายคลิปวิดีโอ ไว้จากโทรศัพท์มือถือนะคะเนี่ยค่ะ อืม
นี่ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยผู้ที่เห็นคลิปในสังคมออนไลน์ทั้งหลายว่า
แล้วทำไมผู้ชายไม่ไปช่วยล่ะมัวแต่ถ่ายคลิป
ค่ะ ตัวผู้หญิงที่ใส่ชุดดำก็เลยออกมาชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กเหมือนกันนะคะว่า
ถ้าให้แฟนนุ่มของเธอไปช่วยมันก็จะกลายเป็นว่าแฟนนุ่มของเธอไปทำร้ายร่างกายธอมซะอีก
มันก็จะกลายเป็นอีกคดีหนึ่งเพราะแฟนหนุ่มของเธอก็อารมณ์ร้อนเหมือนกันก็ใจร้อนเหมือนกัน
ก็เลยให้ช่วยถ่ายคลิปดูอยู่ห่างแล้วก็คอยเตือน
เพราะว่าตอนที่เห็นกันด้วยกันครั้งแรกเนี่ยแฟนนุ่มบอกเดี๋ยวโดนแน่คือจะจัดการธอมแน่แต่ก็เลยห้ามเอาไว้
ลองดูคลิปที่แฟนนุ่มของผู้หญิงชุดดำที่เข้าไปช่วยเขาถ่ายเอาไว้ก่อนนะครับ
เนี่ยค่ะธอมก็ขอโทษแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย
พูดสั้นว่าขอโทษ
แล้วน้องฟางที่ถูกทำร้ายเนี่ยโอ้โหยกมือไหว้

บอกว่าถ้าไม่มาช่วยเนี่ยโหตายแน่
ก่อนที่จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปรักษาอาการเบื้องต้นนะครับ
ทีนี้มาดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะถึงทำร้ายร่างกายกันขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเรื่องของการชี้แจงจากบุคคลที่เป็นพยานแวดล้อมทั้งหมดเนี่ย
เดี๋ยวจะมีให้ท่านทราบว่าแต่ละฝ่ายแต่ละคนที่อยู่แต่ละมุมเนี่ย
เขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์และเขาเจออะไรบ้างเขาถึงเข้าไปช่วยและไม่ได้เข้าไปช่วยในช่วงเวลานั้น
แต่ฟังน้องฟางก่อนน้องฟางนางสาวพิมพิไลปักศรีวัยยี่สิบสองปีที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนมาก็ไปกับแฟนธอมนี่แหละนะครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมาก่อนเลยนะคุณเขียนมาสอน

คืนนั้นนะครับสิบเก้ากรกฎาคมก็พอดื่มสังสรรค์อะไรกันเสร็จก็ไปนอนที่ห้องของเพื่อนนะฮะ
แล้วระหว่างที่ แฟนสาวหล่อเนี่ยหลับไปนะน้องฟางก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรเนี่ยนะครับ
อันนี้คือโทรศัพท์ตัวเองก่อนนะ เพราะตัวเองยังไม่หลับสักพักหนึ่งก็ไปหยิบโทรศัพท์ของแฟนมานะครับ
พยายามที่จะปลดล็อกโทรศัพท์แต่มันปลดไม่ได้
ค่ะน้องฟางเขาบอกว่าปกติสาวหล่อเนี่ยธอมคนนี้ก็จะบอกรหัสนะแล้วก็เปิดเข้าไปดูได้ตลอดแต่อยู่ดีเหมือนเปลี่ยนรหัส
ถูกต้องเขาก็คือแฟนสาวหล่อนี้ก็หลับไปแล้วเขาก็เอามือของแฟนสาวหล่อมาพยายามเหมือนกับอาจจะใช้ลายนิ้วมือก็เปิดไม่ได้นะครับ
ก็เลยปลุกแล้วก็ถามว่าเปลี่ยนรหัสทำไมทำไมต้องเปลี่ยนรหัสด้วยโดยเฉพาะไลน์เนี่ยจะขอดูไลน์หน่อย
ก็ถามย้ำจนแฟนสาวหล่อไม่พอใจ หันมามองหน้าแล้วก็หยิบหมวกกันน็อกเดินออกจากห้องของเพื่อน ไปรออยู่ที่หน้าลิฟต์ ค่ะ
น้องฟางก็เดินตามไปนะถามอีกแฟนสาวหล่อก็บอกว่าไม่ชอบนะมาถามแบบนี้
น้องฟางก็เลยลงลิฟต์มาคนเดียวพอลงมาข้างล่าง เอาคีย์การ์ดไปคืนเพื่อนแล้วก็ไปยืนรออยู่ที่หน้าหอนะครับซึ่ง
ฝ่ายสาวหล่อนะครับก็ไปนั่งอยู่ที่ตรงจุดที่ท่านเห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดครั้งแรกเลยนะครับ ทีนี้น้องฟางก็บอกเขาก็อยากจะกลับแล้ว
แต่ก็รู้ว่าคนนี้แฟนเนี่ยเมามากขี่รถไม่ได้แน่พยายามจะไปกระชากเอากุญแจรถบอกว่าเดี๋ยวจะขี่กลับห้องเอง
แต่ว่าสาวหล่อไม่ยอมดึงกุญแจกันอยู่สักพักหนึ่งก็เกิดการผลักกันดันกันตีกันซึ่งน้องฟางก็ยอมรับว่าก็ทำร้ายเขาเหมือนกันก็คือตบหน้าเขา
แต่ว่าฝ่ายเขาเนี่ยถึงขั้นเอาหมวกกันน็อกมาฟาดหนูเลย แล้วก็ต่อสู้กันก็อย่างที่ท่านเห็นในคลิปจนกระทั่ง มีผู้หญิงเสื้อดำกับแฟนมาช่วย มาห้ามว่าทำไมต้องทำน้องก่อนที่สาวหล่อจะขี่รถ หนีหายไปนะครับ อืม
ซึ่งน้องฟางบอกว่าถ้าไม่มีผู้หญิงคนนี้เนี่ยเจ็บหนักแน่เจ็บหนักแน่เพราะว่าตอนนั้นยอมรับว่า สู้ไม่ได้ร้องขอชีวิตแต่สู้ไม่ไหว

เขาก็เดินออกมาจากห้องน้ำแล้วหนูก็ถามเขาย้ำอีกนั่นแหละก็เลยข้องใจว่าเออทำไมต้องเปลี่ยนรหัสไลน์อะแล้วก็ถามถามถามเขาก็เอาเขาก็หันมามองหน้าคือเขาก็ไม่ได้พูดอะไรด้วย เขาก็หยิบหมวกกันน็อกหยิบกระเป๋าพากันเดินออกจากห้องละ
แล้วก็มาก็พูดระหว่างทางจากห้องมาถึงหน้าลิฟท์ที่จะรอลงลิฟต์
ก็พูดอีกเขาก็บอกว่าไม่ชอบก็เลยว่าไม่ชอบก็ต่างคนต่างอยู่
บอกว่าขอกุญแจรถนะจะเอารถกลับจะกลับห้องจะขับกลับเอง
ซึ่งคุณทิคำพรคือญาติของน้องฟางค่ะ
นางสาวที่คำพรพิมพ์ให้ผล
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคุณที่คำพรมานะคะ
คุณที่คำพรเล่าให้ฟังว่าจริงแล้วน้องฟางกับแฟนธอมเนี่ย
คบกันมานานค่ะคบกันตั้งแต่
เรียนที่จังหวัดสุโขทัยเจ็ดปีแล้วนะคะ

ฟางก็กลัวว่าธอมคนนี้จะไปมีสาวอื่น
ก็จะคอยดูโทรศัพท์มือถือของธอมเป็นประจำ
จนกระทั่งมาเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะคะ
หลังเกิดเรื่องหลังโพสต์คลิปนี้ไปในเฟซบุ๊ก

สาวธอมคนนี้ก็กลับไปอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย
แล้วก็ให้ญาติที่สุโขทัยเนี่ยติดต่อมากับทางครอบครัวของน้องฟางผู้บาดเจ็บนะคะ
คือเหมือนกับว่าจะเจรจาเจรจาให้จบเรื่อง
คือทางครอบครัวของน้องฟางก็เลยบอกว่าความเสียหาย
โอ้โหน้องเขาเจ็บหนักอย่างนี้ก็ขอค่าเสียหายสักแสนนึง
แต่ทางครอบครัวของฝ่ายธอมบอกว่าให้แค่ห้าหมื่น
ทางครอบครัวของน้องฟางก็เลยไม่ยอมเพราะเหมือนกับว่าปัดความรับผิดชอบ
แต่ฝั่งสาวธอมบอกว่าก็ไม่มีเงินจ่าย
ถ้าอย่างนั้นก็ไปฟ้องศาลเอาก็แล้วกันเนี่ยค่ะ อืม
แล้วก็ขู่ด้วยนะคะคุณที่คำพรบอกว่า
หลังจากโพสต์คลิปนี้ไปในเฟซบุ๊กเนี่ย
ทางฝั่งของสาวธอมน่าจะให้ญาติโทรมา
แล้วก็ขู่ว่าให้ลบคลิปนี้ออกจากเฟซบุ๊กด้วย
ถ้าไม่ลบเนี่ยมีเรื่องแน่ประมาณนี้ค่ะ
แต่คุณที่คำพรก็บอกว่าก็เป็นเฟซบุ๊คส่วนตัวของเขา
จะมาขู่เขามาสั่งให้เขาลบได้ยังไง
แล้วตัวธอมเองก็เมาแล้วก็เหมือนนอน

เหมือนจะเข้ามาดูข้อมูลในไลน์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ตามภาษาแฟนเช็คดูอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วน้องเข้าไปดูไม่ได้เพราะว่าไลน์มันเปลี่ยนรหัส

น้องก็ปลุกธอมให้ตื่นมั้งคะ
ให้สลึมสลือแล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกลับบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยลงมาทะเลาะกันข้างล่างต่อ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่นั่นก็ต่างคนต่างอยู่เลยแล้วกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก่อนก่อนที่จะลงมาทะเลาะกันด้านล่างเลยค่ะ

พอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
ทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ก็เดินทางเข้ามาช่วยเหลือน้องฟางที่ถูกทำร้ายแล้วนะครับ
วันนี้ก็ไปดูอาการที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็พาไปแจ้งความที่สอนอพหลโยธินนะฮะ
พื่อเอาผิดกับผู้ที่ก่อเหตุนะครับ
ก็มีผู้ที่เขาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ช่วยเหลืออะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ตำรวจเองก็ได้พูดเอาไว้เกี่ยวกับผู้ที่ไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการเมินเฉยไม่ช่วยเหลือพวกนี้นะครับ
โดยตำรวจบอกว่าเรื่องของการไม่ช่วยเหลือเนี่ย
สำหรับคนที่ไม่เข้าไปช่วยจะมีความผิดหรือไม่
ประมวลกฎหมายอาญามีระบุอยู่แล้วแต่ก็ต้องสอบถามข้อมูลก่อนว่า
ในจุดนั้นมีใครยังไงบ้างทำไมถึงไม่เข้าไปช่วย
ถูกคมคูหรือเกรงว่าผู้ก่อเหตุอาจมีอาวุธหรือไม่
ต้องสอบให้ชัด ส่วนผู้ก่อเหตุตอนนี้ยังไม่ติดต่อมอบตัวนะครับ
เจรจาระหว่างกันระหว่างผู้ก่อเหตุกับผู้เสียหาย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเจรจาระหว่างกันเองซึ่งยังไม่ได้ข้อยุติ
อย่างไรก็ตามคดีนี้ถือว่าเป็นคดีอาญาแล้ว
ใช่ค่ะเบื้องต้นก็เป็นการแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายไปก่อนนะคะ
คือผู้กำกับสนพหลโยธินบอกว่าก็คือต้องสอบสวนเพิ่มอะค่ะก็ต้องรอดูอาการของน้องฟางด้วย ว่ามันเข้าข่ ใช่
ที่มันจะอาการสาหัสหรือเปล่าก็อาจจะ เป็นทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสบาดเจ็บสาหัสคือตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะว่า อืมครับ
มันจะเป็นข้อหาที่หนักกว่านี้ได้ไหมพยายามฆ่าได้ไหม
คือท่านผู้กำกับสนพหนโยธินก็บอกว่าณตอนนี้ยังแจ้งข้อหา
พยายามฆ่าไม่ได้นะคะ ก็ต้องดูหลักฐานเพิ่มก่อนท่านบอกแบบนี้ครับ
มันต้องมีเรื่องของเจตนาการเตรียมการอะไรพวกนี้ด้วยนะ
ซึ่งอยู่ที่ย่านรัชดานะฮะวันนี้ก็ไปให้ปากคำให้ข้อมูลกับตำรวจด้วยนะครับ
ชายคนนี้ชื่อว่านายอ่องโซอูนะฮะ อายุ สามสิบสอง ปีนะครับเป็นผู้ดูแลหอพักชาวพม่า
แล้วก็เป็นฝ่ายที่เป็นพยานให้กับน้องฟางที่ถูกทำร้ายนะครับ
อ่องโซอูบอกว่าไม่เคยเห็นทั้งคู่มาก่อนนะ
เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เขามาหาเพื่อนมาอยู่ห้องเพื่อนนะครับ
ตอนเกิดเหตุตนก็นั่งอยู่ที่หน้าหอ
แล้วได้ยินเสียงตบตีกันก็จะเดินเข้าไปห้าม
แต่พอเดินเข้าไปเนี่ยฝ่ายของสาวธอมได้ขู่
ก็ยอมรับว่ากลัวก็เลยไม่กล้าเข้าไปนะครับ
แต่ได้เดินออกไปแล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจนะ ค่ะ
ส่วนฝ่ายของธอมเนี่ยขู่ว่าอย่าเข้ามายุ่ง
ไม่ใช่เรื่องของคุณไม่งั้นเดี๋ยวมีเรื่อง
แล้วก็ยังขู่ด้วยว่าอย่าฟ้องใครอย่าแจ้งตำรวจนะ
ไม่งั้นมีเรื่องแน่แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะเดินเดินไปหาที่ที่จะโทรแจ้งตำรวจ
ค่ะคือเขาก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยมองไกล
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง

ก็เลยไม่กล้าไม่กล้าเข้าไปช่วยรอปภเขาบอกแบบนี้นะคะ
เขาก็ยังพูดถึงคนที่อยู่ในเหตุการณ์คนอื่นที่
คือเราอาจจะคุ้นชินกับด้านในที่มันจะมีปุ่มกดปุ่มกด
เขาบอกอย่าเข้ามาไม่ใช่เรื่องของคน
เดี๋ยวจะมีเรื่อง ก็เลยผมเดินออกไปหยิบโทรศัพท์
เขามาเดินบอกผมอีกทีนึง

แล้วผมก็เดินเข้าไปออฟฟิศนะครับออฟฟิศที่หอครับ
ผมก็ล็อกประตูอะไรผมก็คุยกับตำรวจนะครับ
ก็ทางพันธุ์ตำรวจเอกอิทธิเชษวงหอมหวน
ภูมิกับการสอนอพหนโยธินนะครับ
ซึ่งเป็นสอนอท้องที่เกิดเหตุนะครับ
ท่านก็บอกว่าถ้าฟังดูแล้วก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะ

เพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้แจ้งข้อหา
เรื่องการไม่เข้าไปช่วยเหลือผู้ที่กำลังถูกทำร้าย
สำหรับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
เพราะว่าหลายคนเขาก็เป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัย
แล้วก็ถูกคนที่ก่อเหตุข่มขู่ด้วย

ส่วนสาวธอมนั้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ส่วนโทษจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มอย่างไรนั้น
เดี๋ยวรอผลการตรวจสอบจากทางแพทย์ก่อนในการสรุปอาการนะครับ
ตอนนี้ก็ให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกสาวธอมคนนี้แล้ว
ถ้าไม่มาพบตามหมายเรียกก็ต้องออกหมายจับนะฮะ
ซึ่งญาติของน้องฟางผู้บาดเจ็บผู้เสียหายเนี่ยก็บอกว่า
ว่าสาวธอมกลับไปอยู่บ้านที่สุโขทัยนะคะ
บ้านของน้องฟางก็อยู่สุโขทัยเหมือนกัน
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปค่ะไปที่บ้านญาติของน้องฟางนะคะ ครับ
อยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านแก่งอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ก็ไปเจอกับคุณปู่คุณย่าของน้องฟางนะคะ
คุณปู่นองปักศรีกับคุณย่าประนอมปักศรี
คุณย่าบอกว่าเลี้ยงหลานสาวคนนี้มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่หกขวบ
จบมหกหลานสาวก็ไปเรียนต่อกรุงเทพทำงานอยู่กรุงเทพ
พ่อเขาเสียชีวิตนะคะแม่ก็คือนางนิรมนต์ปักศรีอยู่ต่างจังหวัด
หลานสาวก็มาเยี่ยมปู่ย่าในช่วงวันหยุดอยู่บ่อยค่ะ
ก็รู้นะว่าหลานสาวเนี่ยมีแฟนเป็นธอม
คนที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายหลานสาวเนี่ยก็รู้รู้มาสองสามปีแล้วว่าเขาคบกัน
ก็ปกติเวลากลับมาเยี่ยมคุณปู่คุณย่าก็มากันสองคนนะคะ

เมื่อวานเนี่ยแม่โทรศัพท์มาบอกคุณปู่คุณย่าว่าเนี่ยหลานสาวถูกทำร้ายร่างกายอาการสาหัสเลย
พอรู้ข่าวคุณปู่คุณย่าอายุเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบเอ็ดกันแล้วเนี่ยค่ะ
ตกใจมากแล้วก็เสียใจมากกับเหตุการณ์นี้นะคะ
บางทีก็มานอนบางทีก็มากินบางทีก็ ไปเที่ยวไปด้วยกันอะไรกัน
ไม่น่ามาทำกันอย่างนี้แม่ เจ็บเจ็บเลย

โอ้โห ไม่น่าไม่ไม่อยากจะดู ขาวที่อกเลยไม่ดูเขาเลยได้
เราทราบเรื่องยังไงครับ ปู่ทราบเรื่องยังไง ว่าหลานถูกทำร้าย มีใครมาบอกเหรอ?
มีเขาโทรมา บอกกัน แม่เขา โทรมาบอก เขาโทรไปหาแม่เขาแม่เขายุบแห้ง
คือมีญาติยาดของน้องฟางนี่ก็บอกว่าโอ้โห คือเห็นคลิป จากภาพที่เป็นข่าว
หรือว่าเผยแพร่ทางสังคมออนไลน์แล้วนะคุณเขียนมาสอน

คือทนดูไม่ได้คือทนดูไม่ได้จริงนะครับ
ว่า รุนแรงมากนะครับหลายคนบอกว่าหดหูใจมาก
เหตุการณ์นี้ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว

ตอนนี้ก็ได้แต่เป็นห่วงเพราะว่าเท่าที่ทราบข่าวจากกรุงเทพก็คือ

อ้าวด้านคดีความนะครับสรุปในขณะนี้ก็คือ
น้องฟางฝ่ายที่ถูกทำร้ายแจ้งความแล้ว
ตำรวจแจ้งข้อหากับสาวหล่อคนนี้แล้ว

มีแต่ให้ญาติโทรมาเคลียร์กับทางฝ่ายของญาติของน้องฟาง
พยายามจะจ่ายเงินเพื่อให้จบเรื่องนะคะ

ใช่ค่ะญาติบอกขอแสนนึงก็ไม่ยอมจ่ายบอกไม่มีเงิน
แต่มันก็เป็นคดีอาญาแล้วล่ะเพราะว่าแจ้งความแล้ว
อาญาแผ่นดินนะคะก็ยังไงก็ต้องเอาผิดแล้วก็ดำเนินคดี
ข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายแล้วก็ออกหมายเรียกสาวธอมไปนะคะ